ต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตคนนี้ดีกว่าเจมส์จิรายุ
ต้องบอกว่าพักหลังเราก็คงไม่ค่อยได้เห็นผลงานในเมืองไทยของเขา
แต่ขอบอกเลยค่ะคุณว่าโอ้โหฮอตมากกระแสดีมากในแดนปลาดีบ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เนี่ยนอกจากจะมีฐานแฟนคลับในบ้านเราเยอะแยะมากมายแล้วนะ
ล่าสุดค่ะยังขยายฐานแฟนคลับไปที่แดนปลาดิบด้วย
แจกยิ้มสวยตาหวานให้กับสาวแดนปลาดิบนะคะ
และล่าสุดก็กำลังจะมีผลงานทั้งผลงานเพลงและละครที่ประเทศญี่ปุ่นให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงไทยที่เตรียมจะโด่งดังข้ามแดน
สำหรับพระเอกหนุ่มยิ้มสวยเจมส์จิรายุ
โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ไปร่วมรายการวาริตี้
พร้อมกับพบป่าแฟนที่แดนประดิบ
ซึ่งกระแสการตอบรับจากหนุ่มสาวในประเทศญี่ปุ่นก็พุ่งสูง

โดยในโลกโซเชียลก็มีข้อความชมว่าเจมส์จิ
ยิ้มสวยฟันสวยดวงตาเป็นประกาย

ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ยอมรับว่าปลื้มใจสุด

เตรียมที่จะมีทั้งผลงานเพลงและละคร
ประเทศญี่ปุ่นให้บรรดาคนรักเจมส์จิ

ไป ทำนู่นทำนี่ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

เริ่มมีสื่อให้ความสนใจด้วย
เริ่มมีการถ่ายลงหนังสือด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีหลายอันที่เราได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ
ก็ไปร่วมงานเรื่อยครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมงาน
แล้วก็กำลังจะวางแผนทำงานทำนู่นทำนี่ครับ
ก็คงได้เห็นอะไรมากขึ้น
ตอนเดือน เมษาครับ

ก็คงได้เห็นเพลงด้วย

แล้วก็ไปหาประสบการณ์ชีวิตเพิ่มครับ